คุณผู้ชมครับนั่นคือไอเดียเรื่องของตลาดดอกไม้

และผมยังคงเปิดรับดอกไม้นะครับ

และถ้าคุณผู้ชมต้องการไอเดียเพิ่มเติม
ถ้าหากว่าดอกไม้ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหน
หรือหาแล้วราคาอาจจะสูงเกินไป
ดอกราคา สองถึงสามร้อย บาทไม่คุ้มค่า
องหาร้านอาหารดูไหมครับ วันนี้ผมมีทางเลือกเพิ่มเติม ดูตั้งแต่เช้าแบบนี้แหละครับ มื้อเที่ยงและมื้อเย็นจะได้คิดเผื่อไว้เลยว่าค่ำนี้จะพาคนรักคุณผู้ชมนั้น ไปทานข้าวไปดินเนอร์ ในค่ำคืนอันแสนพิเศษคืนนี้กันที่ไหนบ้าง
อย่าบอกนะครับคุณผู้ชมว่ายังไม่มีร้านในใจ

อย่างที่บอกเอาไว้ว่าร้านค้าต่าง
เขามีการตลาดที่ต้องมีการปรับรูปแบบใหม่
เพื่อดึงดูดใจผู้บริโภค
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณเคมิกาพรหมพันใจครับ ห้องอาหารระดับพรีเมียมในกลิ่นอายสไตล์อิตาลี ประดับตกแต่งด้วยบรรยากาศกลายเป็นห้องอาหารที่อบอวลไปด้วยความโรแมนติก เสิร์ฟแรกด้วย Love in Scalini ม็อกเทลสีชมพูส้มจากน้ำเสาวรสกับสไปรท์ ต่อด้วยจานหลักโทมาฮอคสเต็กเนื้อวัว
พร้อมกับความประทับใจกับการโชว์ทำเครื่องเคียงแบบชิดขอบโต๊ะในราคา สี่พันสองร้อย บาท
เพิ่มความหลากหลายด้วยหอยเชลล์จากฮอกไกโด ซีสกาลอปส์ตัวใหญ่เต็มคำ

ก่อนจะปิดท้ายด้วยของหวาน แครมบูเล่ ที่เชฟค่อยๆรังสรรค์ให้รับประทานแบบประณีต
โรยด้วยไอซิ่งหัวใจสีชมพู

กัดความหวานกำลังดีค่ะ
ซึ่งเป็นเมนูปกติที่ร้านอาหารสกาลินีในโรงแรมฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพ
จัดเป็นทางเลือกเพื่อตอบโจทย์สำหรับคู่รัก
ที่ต้องการการรับประทานอาหารในวันวาเลนไทน์
แบบไม่ผูกมัดเรื่องของเมนู และต้องการความเป็นส่วนตัวในราคาปกติ สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งที่จัดเป็นเซตเมนูโปรโมชั่นสำหรับวันวาเลนไทน์ค่ะ พร้อมกับจัดกิจกรรมทาง
ดึงคู่รักมาทานอาหาร ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงในย่านสุขุมวิท
ที่มีทั้งศูนย์การค้าร้านอาหารและโรงแรมมากมาย
โดยนำโซเชียลมีเดียเข้ามาใช้ให้คู่รักถ่ายเซลฟี่หรือวีฟี่
แล้วโพสต์ลงอินสตาแกรมหรือเฟซบุ๊ก
และติดแฮชแท็ก สกาลินี in love สกาลินี บี เค เค
ลุ้นห้องพักหรืออาหารสุดพิเศษในเดือนแห่งความรักนี้
การทำตลาดผ่านช่องทางนี้ถือเป็นการปรับรับพฤติกรรมของผู้บริโภค

ซึ่งช่องทางออนไลน์สามารถสร้างความคุ้นเคย
ระหว่างผู้บริโภคกับแบรนด์ได้อีกด้วยค่ะ
อีกห้องอาหารแบบบุฟเฟ่ที่จับทั้งกลุ่มคู่รัก กลุ่มเพื่อนรวมถึงครอบครัว
ก็ใช้แคมเปญออนไลน์แบบเดียวกัน
เพิ่มความหวานด้วยมาการูนยักษ์ที่สามารถใส่ข้อความ
มอบให้การเพิ่มความพิเศษในช่วงนี้ค่ะ
ร้านอาหารต่างๆ ต่างก็ผุดแคมเปญพร้อมกับชูความโดดเด่นด้านบรรยากาศ
ที่สุดแสนจะโรแมนติกเพื่อดึงลูกค้า
และสร้างความคึกคักให้บรรยากาศวันวาเลนไทน์ปีนี้
ให้มียอดจองใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราทีวี รายงาน